สปสชที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ หนึ่งหมื่น ชุด
นี่นะคะที่เราจะส่งไปขึ้นอยู่ตามหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ
นางศิลปสวยระวีแสงศูนย์ปลัดกรุงเทพมหานคร

ศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร

เดินทางไปตั้งจุดตรวจที่หน้าชุมชนได้เลย
จะลดความแออัดลดปัญหาการรอคิวนาน

กรทมมีจุดตรวจแค่ไม่กี่จุด
แต่ละจุดเนี่ยนะคะคนไปรอกันเยอะมาก

รอนานเกินกว่าสามชั่วโมงเนี่ยค่ะต่อคนนะ

แผนของกรทมนะคือว่าอย่างที่เรียนนะคะ
ว่าเราจะดำเนินการโดยศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบ

ก็จะมีเป้าหมายอยู่แล้วนะคะ
ว่าจะไปดำเนินการตรงชุมชนไหนอย่างไรบ้างนะคะ

นะคะในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเป็นอย่างมากนะคะ
แล้วก็พันธมิตรภาคเอกชนเป็นอย่างยิ่งค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากส่งมอบให้ทางกรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
ที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

เพื่อเร่งระบายให้ภาคประชาชน
ไปตรวจตามจุดต่างได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
เราส่งนักข่าวของเรานี่นะคะคุณนัทพงศ์นักข่าวของเรานี่
ไปช่วยขนด้วยไปช่วยขนไปช่วยส่งมอบนะคะ
มีรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
อัธพรลิ้มปัญญาเลิศและบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ที่เป็นผู้ใช้เครื่องมือมาเป็นผู้รับมอบเองเลยนะคะ
ท่านรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอกว่า
อุปกรณ์นี้กำลังเป็นที่ต้องการจริง
เป็นที่ต้องการสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้ามาก
รู้ผลภายในสามสิบนาทีว่าคนไหนติดเชื้อไม่ติดเชื้อ
ประสิทธิภาพการทำงานให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้เยอะมาก
สำหรับการจัดสรรอุปกรณ์หลังจากได้รับมานะคะ

ยืนยันเลยว่าจะนำไปใช้ตรวจประชาชนทันที
หลังจากนี้จะเพิ่มกำลังในการตรวจ
จากเดิมเนี่ยค่ะวันละ หนึ่งพัน คน
พอได้รับอุปกรณ์จากไทยรัฐกรุ๊ปไป
จะตรวจได้วันละ สามพัน คนเพิ่มขึ้นมาสามเท่านะคะ
สปสชจัดสถานที่ตรวจไว้สองที่
คือสปสชอยู่ที่ศูนย์ราชการอาคารบี
และสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟู
ผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี
หรือสถาบันธัญรักษ์อีกหนึ่งที่
การเข้าตรวจลงทะเบียนผ่านระบบของสปสชเพื่อจองคิวล่วงหน้าก็ได้
ทั้งสองที่ที่บอกไปเปิดตรวจตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ ตรวจแบบทันใจนะครับรู้ผลได้ภายในสามสิบนาทีนะครับการรู้ผลได้เร็วเนี่ยก็จะมีจะมีข้อดีก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาทราบผลเลยว่าว่า
เขาบวกหรือเขาลบคือหลายคนอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ติดหรือเปล่านะครับยังคลางแคลงใจยังกำกวมอยู่การตรวจแล้วรู้ผลเลยเนี่ย
ก็จะทำให้เขารู้ตัวว่าเขาจะต้องทำยังไง
นี่นะคะเป็นโครงการที่ไทยรัฐกรุ๊ปได้ร่วมกับพันธมิตรภาคเอกชน
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะต้องขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนภารกิจนี้นะคะ
คือเราตั้งเป้าเอาไว้ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุด
วันนี้เราส่งไปแล้วห้าหมื่นชุดนะคะต้องขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนับสนุนได้นะคะสามารถโอนเงินมาได้
ผ่านทางบัญชีของธนาคารกรุงเทพสาขาถนนวิภาวดีรังสิต
เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีให้ที่หน้าจอนี่ค่ะ
ก็ไทยรัฐร่วมฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า คือชื่อบัญชีนะคะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชนได้ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนทุกท่านด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดิมเนี่ยเราตั้งเป้าเบื้องต้นเนี่ยจะจัดหาหนึ่งแสนชุดนะฮะ
มีภาคเอกชนเนี่ยสามสิบกว่าที่ ได้ติดต่อแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันเข้ามา
จนสามารถได้หนึ่งแสนชุดเรียบร้อยวันนี้ส่งมอบก่อน

ไปถึงตรงนู้นเลยนะฮะคือมันเป็นสิ่งสำคัญควบคู่กับการฉีดวัคซีน
การตรวจเชิงลุกจะได้ตรวจกันอย่างทั่วถึงแล้วก็กันคนติดเชื้อออกมาจากชุมชนนะฮะ